หลังจากที่นายสงการอัจฉริยทรัพย์นะครับได้นำเด็กสาวคนรับใช้ของหญิงไก่
มาออกรายการโทรทัศน์แล้วก็สื่อต่างๆ โดยระบุว่าถูกกลั่นแกล้งดำเนินคดี
ล่าสุดหญิงไก่ผู้เสียหายก็ได้ออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ
พร้อมกับแสดงหลักฐานยืนยันว่าถูกลักทรัพย์จริง
แต่ว่าไม่ถึง สิบ ล้านบาทตามที่ตกเป็นข่าว

ในวันนี้ข้าพเจ้า
จึงขอชี้แจงต่อท่านสื่อมวลชน
แขนงที่มาในวันนี้
รับทราบว่าข้าพเจ้าขอยืนยันความบริสุทธิ์ทุกเรื่อง
ข้าพเจ้าดำเนินการร้องทุกข์กล่าวหา

ประกอบการจับกลุ่มทุกคดี
ข้าพเจ้าพร้อมที่จะต่อสู้
เพื่อเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม
เพื่อปกป้องเกียรติภูมิและชื่อเสียงของข้าตลอดไป
คำยืนยันของหญิงไก่ไฮโซชื่อดัง
ที่ออกมาแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชน
ว่าไม่ได้กันแกล้งให้ดำเนินคดีกับเด็กสาวคนใช้

ประธานเครือข่ายต่อต้านบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาและพระมหากษัตริย์
ได้นำผู้เสียหายออกสื่อต่างรวมถึงรายการโทรทัศน์
ในลักษณะทำให้เข้าใจ ว่าถูกกลั่นแกล้ง ให้ได้รับ โทษทางอาญาทั้งครอบครัว จนไม่ สามารถเข้า เรียนต่อมหาวิทยาลัยได้ คือตอนนี้ สิ่งที่พี่ก้อยเดิน เดินหน้าออกสื่อ นะคะ หรือว่าไปร้องหน่วยงาน ต่างๆ มี การคดีต่างๆ แล้วก็เรา พี่เอาของมาจากเชียงรายพี่ก็วางๆเลยแล้วก็พี่ปิดไป แต่ขณะนี้ของพี่เนี่

พี่ตอบเท่านี้พี่มีกล้องทุกขั้นตอน
กล้องแบบเมื่อกี้ที่น้องเห็นแล้วจ้ะ

หนึ่งในผู้ต้องหาได้อย่างแน่นอน
พร้อมระบุว่าเด็กสาวคนดังกล่าว
ได้เข้ามาทำงานในฐานะเด็กรับใช้พร้อมกับพ่อแม่
แต่เมื่อทำงานเพียงไม่กี่วันก็พบว่าทรัพย์สินส่วนตัวหายไป
จึงได้เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดี
ทั้งนี้ยืนยันพร้อมต่อสู้คดีในชั้นศาล

จะมีมูลค่าไม่เกิน สิบ ล้านบาทตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด เออจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้พี่ขอตอบตรงๆนะไม่น่าจะใช่เด็ก เพราะว่าการที่ยกของไปไม่ใช่เด็กคนเดียว แต่บังเอิญภาพอะภาพในกล้องทั้งหมดเนี่ย
นอกจากนี้หญิงไก่ยังเชื่อว่าน้องก้อยไม่ได้กระทำความผิด
แต่เพียงผู้เดียวแต่มีขบวนการ
พร้อมยืนยันว่าต่อจากนี้จะทำการฟ้องร้องดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาท

เนื่องจากมีพฤติกรรมคุกคามและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
พร้อมตอบโต้กรณีที่มีการระบุว่า
ได้ดำเนินคดีกับคนรับใช้ในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
ว่าไม่เป็นความจริง ว่ายังมี
ที่ดิฉันดำเนินคดี ขอตอบว่าไม่จริงค่ะ ดิฉันเกิดมาจนอายุหกสิบปีมี
ใช้มาประมาณร้อยกว่า จะมีผู้ต้องหาอยู่ประมาณห้าท่านห้าคนค่ะด้วยค่ะ แต่ว่า ทั้งนี้หญิงไก่ยังระบุอีกว่าภายในบ้านได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทุกห้อง
แต่บุคคลภายนอกจะไม่ทราบว่าติดไว้จุดไหน
พร้อมยืนยันไม่เคยพาเด็กรับใช้ไปต่างประเทศ
เพื่อค้าประเวณีอย่างที่ถูกกล่าวอ้างอย่างแน่นอน
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน